อ่าวันพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมทางการเมืองอีกแล้วนะคะ
นำโดยนายนัทธวุฒิสายเกลือนะคะที่ก็ได้เปิดเผยรูปแบบกิจกรรมแล้ว
บอกว่าจะเป็นแบบ สิบห้า สิงหาคาปาร์คไล่พลเอกประยุทธ์
โดยใช้รถยนต์ส่วนตัวขับเคลื่อนไปสามเส้นทาง
มีจุดรวมพลที่แยกราชประสงค์ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเสียงได้ยินชัด
และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีไฮไลท์ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ทุกขบวนจะหยุดรถ
ดแตรส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์เพื่อไล่นายกรัฐมนตรี
โดยจะยึดหลักสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงหลีกเลี่ยงเส้นทางเปราะบาง
ธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็บ้านพักของนายกนะคะ ล่าสุดวันนี้นายณัฐวุฒิเองเนี่ยนะคะ
ก็โพสต์ภาพกราฟิกพร้อมข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คของเขาค่ะ
ระบุบอกว่า เดิมพันสันติภาพไม่ลุยไม่บวกไม่ปะทะ
ไล่ประยุทธ์นะจ๊ะให้มันจบที่รุ่นมันแล้วก็แฮชแท็กไล่ประยุทธ์นะคะ
นอกจากนี้ยังกล่าวถึงเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหรือคอฝอด้วยนะคะ
ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เจตนาจะกล่าวหาให้ร้ายเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
ทั้งยังเข้าใจและเชื่อว่าเหนือจากบทบาทแล้วเนี่ยเนื้อ
ก็คือประชาชนด้วยกันนี่แหละ ผู้ที่ทุกข์ทนอยู่ภายใต้การบริหารจัดการที่ล้มเหลวของรัฐบาล รวมทั้งยังฝา
ความห่วงใยถึงพี่น้องคอฟอด้วยว่าเมื่อรับคำสั่งแล้ว ปฏิบัติหน้าที่จัดการผู้ชุมนุมด้วยกำลังแล้วสิ่งที่ท่านได้ก็คือเบี้ยเลี้ยงรายวันเท่านั้นก็อยากให้ท่านได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามที่ออกมาทำงานด้วยนะคะคุณ ณัฐวุฒิเขาฝากไว้ ค่ะ ค่ะความเคลื่อนไหวของการชุมนุมพรุ่งนี้ก็ติดตามได้ทุกช่วงข่าวจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ